กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
สังคมคือที่อยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลาย จึงมีความจำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์กติกา
ที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างดีมีสุข รัฐธรรมนูญเป็นกติกากลางที่เป็นทางการ
แต่ในความเป็นจริงแล้วในสังคมยังมีเรื่องอื่นเช่นเรื่องความเชื่อพฤติกรรมวัฒนธรรมวิถีปฏิบัติต่างๆ
ที่มองไม่เห็นเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของสังคมอีกด้วย รัฐธรรมนูญที่ดีต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ตามสถานการณ์และระดับการพัฒนาประชาธิปไตยที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ผมเคยอภิปรายไว้แล้วณสภาแห่งนี้ว่า
ประชาธิปไตยที่หยุดนิ่งคือนาฬิกาที่ตายครับ นาฬิกาที่ไม่ตายลูกตุ้มนาฬิกาต้องแกว่งไปมาได้
ความพยายามของเพื่อนสมาชิกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงเป็นเรื่องที่รับได้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อได้ศึกษาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง สิบสาม ญัตติแล้ว
และฟังการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกแล้วนะครับ ตัดสินใจที่จะโหวตรับร่างวาระหนึ่งได้หลายฉบับครับ
ฉบับใดที่เป็นคุณแต่ประชาชนและสังคมยินดีสนับสนุนรับหลักการ เช่นฉบับที่สอง หก เจ็ด แปด สิบสอง เป็นต้น
ในขณะเดียวกันนั้น จะสนับสนุนรับหลักการในญัตติที่สี่ที่สิบเอ็ด
ที่ยกเลิกอำนาจสวในการร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ตามบทเฉพาะกาล
ซึ่งเคยได้โหวตรับหลักการนี้ครั้งหนึ่งแล้วในรัฐสภาแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นมาอยู่ตรง ฉบับที่หนึ่งครับ ฉบับที่หนึ่ง
ท่านไพบูลย์นิติตะวันและคณะ มีหลายเรื่องอยู่ในนี้ด้วยกัน
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพว่าเป็นฉบับที่ผมรับหลักการไม่ได้ครับ
ยติที่อยู่ในนี้มี สี่ห้า เรื่อง มีเรื่องดีๆนะครับ เช่นส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ
การให้รัฐสภาทำหน้าที่ติดตามด้านการปฏิรูปและยุทธศาสตร์เป็นต้น
แต่ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่า ญัตตินี้ได้บรรจุการแก้ไข มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อย
เพื่อให้ฝ่ายนิติบัญญัติคือสสและสวแปรยติงบประมาณ
ในขั้นตอนพิจารณางบประมาณนำไปผลักดันทำโครงการลงพื้นที่ของตัวเองได้
และมาตรา หนึ่งแปดห้า ให้สสสวเนี่ยเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของราชการ
ที่เรียกว่าก้าวไก่แทรกแซง โดยให้เหตุผลว่าช่วยเหลือประชาชนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ การเขียนหลักการและเหตุผลเอาไว้
และเนื้อหาสาระที่อยู่ในการแก้ไขนั้น เป็นการแก้ไขแบบถอยหลังเข้าคลองครับ
เป็นการเจาะช่องโหวที่จะนำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบ
ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา ฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ปิดช่องโหว่ช่องว่างเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดีแล้ว
ดังนั้นเหตุที่ยกเหตุและผล เอาไว้เพื่อจะแก้ตรงนี้ ไม่มีความชอบธรรมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมขออธิบาย
ข้อที่หนึ่งครับ ขอใช้อธิบายโดยหลักการแบ่งแยกอำนาจครับ
ในประเทศของเราประชาธิปไตยของเราออกแบบไว้
เรามีตุลาการเรามีองค์กรอิสระตามรัฐมนูล
เรามีคณะรัฐมนตรีและมีฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา
ซึ่งประกอบด้วยสสและสวสองสภา
ผมขอคู่เดียวคือคู่คอลโลมอและนิติบัญญัติ
ครม.บริหารราชการแผ่นดินตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาครับ
โดยมีราชการประจำเป็นผู้ปฏิบัติราชการให้
ย้ำนะครับการปฏิบัติราชการการบริหารเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีครับ
ส่วนรัฐสภาเรามีหน้าที่ใหญ่สองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งคือนิติบัญญัติทุกท่านทราบดี
เรื่องที่สองเราทำหน้าที่กำกับการบริหารราชการแผ่นดินคือกำกับการบริหารของครม.
นิติบัญญัติไม่มีอำนาจหน้าที่เข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติราชการของฝ่ายประจำครับ
ในหลักการแยกอำนาจชัดเจน นิติบัญญัติไม่มีหน้าที่แปรยตินำงบประมาณไปทำโครงการ
ไม่มีหน้าที่เข้าไปร่วมใช้งบประมาณ ไม่มีหน้าที่เข้าไปใช้อิทธิพลแทรกแซงการทำงานของราชการประจำ
ย้ำครับไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ
ไม่ว่าท่านจะอ้างเหตุผลว่า เมื่อเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องช่วยเหลือประชาชน
เรามีกลไกตรวจสอบฝ่ายบริหาร เราประสานงานได้
เราใช้กลไกรัฐสภากลไกการทำรายงานการศึกษาการประชุม
ใช้กรรมธิการใช้การยื่นกระทู้และการประสานติดต่อกับทางฝ่ายบริหาร
ในระดับนโยบายไม่ใช่ระดับปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเขาเป็นกลไกของฝ่ายบริหารคือทำงานให้กับคณะรัฐมนตรีครับ
ดังนั้นหน้าที่เหล่านี้ ผมเข้าใจดีผมเห็นใจท่าน
ที่ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรในพื้นที่ แต่ไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยกับท่านไม่ได้เพราะได้มีการแยกหน้าที่ไว้แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับในขณะนี้ผมเป็นสมาชิกรัฐสภาเป็นสว.
เราก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปแทรกแซงสิ่งเหล่านี้ได้เลย
รัฐธรรมนูลเขาเขียนดีมากอยู่แล้วในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
เหตุใด ญัตติที่หนึ่งจึงไปขอแก้ไขโดยอ้างเหตุผลว่า จะช่วยเหลือประชาชน
ช่วยเหลือประชาชนเรามีหน้าที่กำกับการทำงานของรัฐบาลครับ
ประสานงานได้นะครับเสนอแนะได้แต่ไม่มีหน้าที่เข้าไปแทรกแซงครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ในอดีตเราเคยเห็นปรากฏการณ์ที่ฝ่ายนิติบัญญัติบางส่วนนะครับ
บางส่วนบางคนเท่านั้น แปรยติดึงงบประมาณไปทำโครงการลงพื้นที่ของตัวเอง
แถมเขียนป้ายด้วยว่าตัวเองดึงงบประมาณมาทำอะไรบ้าง ที่ศาลาที่ถนนที่สิ่งก่อสร้างต่างๆ
ซึ่งไม่ใช่งบประมาณไม่ใช่เงินของท่าน แต่เป็นเงินที่ท่านดึงมาจากฝ่ายบริหาร
เกิดความไม่เป็นธรรมครับ ใครมือยาวสาวได้สาวเอาแทรกแซงการทำงานของราชการ
ท่านอ้างว่าช่วยเหลือประชาชนเมื่อกี้ผมเรียนแล้วเห็นใจท่าน
แต่เห็นด้วยกับท่านไม่ได้เพราะได้แยกอำนาจไปแล้ว
ท่านประธานได้บรรยัติห้ามเอาไว้เบ็ดเสร็จแล้ว
ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ทำไม่ได้
และมีโทษค่อนข้างรุนแรง แล้วเหตุใดท่านจึงเสนอ
หลักการและเหตุผลรวมทั้งสารบัญญัติแก้ไขกลับไปถอยหลังเข้าคลอง
ซึ่งเป็นสิ่งที่กับผมกลับเรียนแล้วว่ารับหลักการไม่ได้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับนอกจากนี้ยังจะแก้มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้ารัฐธรรมนูญ
ซึ่งเกี่ยวเนื่องกัน เขาห้ามสสสวไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานราชการ
ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งหนึ่งเรื่องการทำงานของราชการประจำ
ข้อที่สองการกระทำในลักษณะที่ตนไปมีส่วนร่วมใช้งบประมาณ
ย้ำครับเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราไม่มีหน้าที่ไปตรงนั้น
และที่สามเรื่องการบริหารบุคคลของราชการเขา
อันนี้คือการแบ่งแยกแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนแบ่งแยกอำนาจนะครับ
และไม่ให้ขัดกันแห่งผลประโยชน์ของการทำหน้าที่และประโยชน์ตนครับ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญญัตติที่หนึ่ง แก้ตรงนี้กลับไป
ให้พูดง่ายๆภาษาที่จะสังคมเข้าใจง่ายๆคือท่านเสนอแก้ให้สสสว
กลับเข้าไปก้าวไก่แทรกแซงการทำงานของราชการประจำได้
กลับไปแทรกแซงก้าวก่ายการทำงานของราชการประจำได้โดยท่านอ้างว่า
เพื่อช่วยเหลือประชาชน นะครับ ดังนั้นสรุปครับท่านประธาน
สองมาตรานี้ที่ท่านขอแก้ไขฉกาจฉกรรจ์มาก
หลักการไม่ชอบครับ เมื่อหลักการไม่ชอบการแก้ไขสารบัญญัติในขั้นตอนส
ที่ท่านเขียนไว้และถ้ารับหลักการเข้าไปในวาระที่สองและสาม
การปรับปรุงแก้ไขสารบัญญัติที่เปลี่ยนหลักการ ความชอบอันนี้ไป
มันก็จะไม่ชอบตามไปด้วยครับท่านประธานครับ ท่านประธานขออนุญาตสรุป
สรุปครับ ในยติที่หนึ่งแม้หลายอย่างในนั้นเป็นเรื่องที่ดี
แต่เมื่อท่านได้ผูกรวมหลักการและเหตุผลแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
ไม่ชอบด้วยหลักการและเหตุผลที่กราบเรียนการหลักการแยกอำนาจนะครับ
บริหารและนิติบัญญัติที่แยกกัน เมื่อหลักการไม่ชอบ
รับหลักการไม่ได้ครับ ข้อที่สอง ผู้แทนผู้เสนอยติได้แถลงลักษณะที่ว่า
รับหลักการไปก่อนแล้วไปแก้ในวาระสองให้กลับมาเหมือนเดิม
คือเหมือนกับไม่แก้ ทำได้เหรอครับในเมื่อท่านรับหลักการให้แก้ไปแล้ว
แล้วสื่อก็ไปออกข่าวว่ายอมถอย ถ้าไม่แก้ค่อยไปคว่ำกันในวาระที่สาม
ไม่ให้ประกาศใช้เป็นกฎหมาย ผมคิดว่านั่นคือการถอยแน่เหรอครับ
หรือเป็นการขอไปอีกก้าวหนึ่ง แล้วไปสู้เอาดาบหน้าคือขั้นวาระที่สอง
และไปสู้ในวาอีกขั้นหนึ่งคือในขั้นตอนวาระที่สาม เป็นการกล่าวอ้างที่เลื่อนลอย
ไม่มีหลักประกันอะไรเลยครับว่าวาระที่สองจะแก้ตามนั้นกลับไปเหมือนเดิม
ยิ่งไปกว่านั้นท่านประธานที่เคารพครับผมใช้เวลานิดเดียว
มีเพื่อนสมาชิกส่วนหนึ่ง ได้ร่วมลงชื่อในญัตตินี้จำนวนหลายสิบท่าน
ท่านจะยอมแก้ไปอย่างนี้เหรอครับไม่มีหลักประกันอะไรเลยครับ
และมีเพื่อนสมาชิก ส่วนหนึ่งท่านอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ท่านสนับสนุนให้แก้ครับ แม้แต่สสในเขตบ้านผมในกทม.
เมื่อคืนนะครับท่านก็เสนอว่ามันควรแก้
ท่านจะได้ไปช่วยชาวบ้าน แล้วถ้าอย่างนี้จะมีหลักประกันได้อย่างไร
ว่าเมื่อเข้าสู่วาระสองแล้วจะมีการแก้ไขครับ สุดท้าย
ข่าวออกมาว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็คือ กลุ่มเพื่อน
ที่เสนอญัตติที่หนึ่งบอกว่ายืนยันไม่แก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของรัฐธรรมนูญ และก็มีข่าวสอดคล้องกับ
ผู้นำรัฐบาลซึ่งก็เป็นนายกรมตรี
ที่พรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ยืนยันจุดยืนไม่แก้เพราะอันนี้คือหัวใจสำคัญ
ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ถึงเวลานี้ครับท่านประธาน
ผมขอวิงวอนผู้เสนอยติที่หนึ่งครับ ถอนยติออกไปก่อนลงมติค่ำนี้หรือเย็นนี้ครับ
จะเป็นการทำงานทางการเมืองที่สร้างสรรค์ รับฟังเสียงซึ่งกันและกัน
โดยเฉพาะรับฟังเสียงจากสังคมที่ดังกระหึ่มอยู่ในขณะนี้
ว่าท่านกำลังจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
ถอยหลังเข้าคลองให้เกิดการประพฤติมิชอบซึ่งเขาปิดรูไว้แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับอย่างไรก็ตาม ถ้าผู้เสนอดึงดันญัตติที่หนึ่ง
เดินหน้าต่อไป ผมในฐานะสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่ง
เป็นคนเล็กๆคนเดียวเท่านั้น ไม่สามารถลงมติรับหลักการญัตติของท่านได้